ก่อนหน้านี้นะมีข่าวลือมาว่าเธอเตรียมจะสละโสดแบบสายฟ้าแลบเลย

ไฮโซคนนี้ประวัติไม่ธรรมดาเป็นถึงมหาเศรษฐี
ไฮโซนนทนนวีอารยะค่ะ
แถมในนิ้วนางข้างซ้ายของสาวไอซ์
ก่อนหน้านี้เคยปรากฏภาพแหวนเม็ดเพชรเม็ดเป้ง
แทกตาแฟนคลับในไอจีมาแล้วด้วยค่ะ
ตอกย้ำข่าวลือนะคะว่าไอซ์คือเจ้าสาวคนต่อไปของวงการอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ภาพนี้เลยภาพนี้เลยเห็นไหมโอ้ยแสงเพชรมันเข้าตานะคะ
ในที่สุดค่ะเมื่อวานนี้ไอซ์ก็เปิดใจเป็นครั้งแรกนะ
ทั้งเรื่องข่าวลือเตรียมเข้าประตูวิวาและข่าวเมาส์แซ่บก่อนหน้านี้ว่า
แฟนหนุ่มของเธอไฮโซกำมะลอไม่ได้เป็นไฮโซจริงหรอก
แต่ว่าจริงเท็จแค่ไหนสาวไอซ์เธอมีคำตอบไปฟังจ้ะ
คุกเข่า
มีเพื่อน

ไอ้คำที่บอกว่าหูดับอะมันหูดับจริงๆ
แต่เขาก็บอกว่าแบบให้เพื่อเป็นเครื่องหมายการันตีความจริงใจนะ
แหวนที่นิ้วนางข้าง อ่าแหวนเทนั่นนิดนึง

เขาทำธุรกิจนะคะก็คือที่บ้านเขาทำธุรกิจที่เช่าที่ดินเป็นระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจ Honda บ้านใหม่ แล้วก็แบบลงทุนต่างประเทศ
เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ค่ะ
เรื่องการแต่งงานก็คือเขาเคยอยู่เมืองนอกใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็กลับมาที่ประเทศไทยพร้อมแฟนต่างชาติ
เพื่อให้การอยู่ในประเทศไทยแบบอย่างง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยแบบมีการจดทะเบียนเกิดขึ้น

ก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่างานแต่งงานจะจัดปีหน้าก็จัดที่เกาะมอลตาอิตาลีนั่นเอง
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะคุณผู้ชม